แม้ว่าฉันต้องผิดหวัง
คิดที่กันไว้เพียงลำพัง
จงลืมความหลังเมื่อวาน

ใจตรวจอุราไปเลย
เลิงก้อยหา

ให้ตา

ตอนนี้ดนตรีจบลงไปนะครับ

แต่ตอนหลังรู้สึกเนื้อมันจะสับสนนิดนึง

เวลาร้องไอ้ซ้อมมันคือซ้อมได้ไปนี้
เอาละพี่แปรเพลงแรกด้วย
นะคะเงินยังไม่มีสะสมเลยค่ะ
ร้องไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่หนึ่งนะครับ
เพลงนี้มีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณแปรร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
ได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณแปรร้อง

เป็นตามที่เกมมันดำเนินไปนะครับ
เพลงนี้นะฮะมีสี่ท่อนผิดในท่อนที่สี่เท่านั้นเอง
ลืมความหลังเมื่อวาน ที่อย่างนี้
กะว่าจบเพลงนี้แล้วจะพูดคุยถึงเรื่องอาชีพของคุณ
แปรต้องคุยเลยแล้วกันคุณแปรเดี๋ยว
มีคนมายืมแล้วเข้ามาคืนไหม
บางคนก็คืนบางคนก็ไม่คืน
คืออยากได้อันนี้มากที่สุดประแจ กับหม้อลม ปั๊มลมเพื่อจะได้ทำงานได้ อืม ครับ ครับ ครับ ค่ะ ณตอนนี้นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปรายงานสถานการณ์ของพี่แพรให้คุณผู้ชมฟังก่อนนะคะ ก็ไม่ได้เป็นไปตามเป้าที่ตั้งใจไว้นะคะ ครับ
คือตั้งใจจะมารายการของเรา

ไปซื้ออุปกรณ์ที่สามารถประกอบอาชีพได้นะคะ
ความอนุเคราะห์จากคุณผู้ชมที่ดูรายการของเราอยู่นะคะ

ใครก็ตามที่อยากจะบริจาคนะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องปั๊มลมเอง
หรือว่าอุปกรณ์ในการซ่อมรถนะคะ
สมมุติว่าดูอยู่แล้วอ้าวเราผลิตอุปกรณ์ซ่อมรถผลิตไขควง
ผลิต ปั๊มเติมลมแบบนี้ก็ได้หรือถ้าไม่ได้ผลิต
แต่ว่ามีทุนทรัพย์ซึ่งท่านเองไม่เดือดร้อนก็สามารถบริจาคได้นะคะ
ที่เบอร์ที่ขึ้นให้ด้านล่างนี้เลยนะคะคุณผู้ชมที่รัก

ก็รู้สึกเสียใจที่เวลาโรคลิ้นโรคไหนมันโรคได้

เสียดายมากๆพี่แต่ว่ายี่ทำไง

ครับความตื่นเต้นมันเกิดขึ้นได้
ตอนนี้ซองขาวของเราก็เดินทางมาแล้วนะคะ
เป็นน้ำใจจากพวกเราทั้งหมด
ก็รวมกันใส่ซองมานะคะที่อยากมอบให้นะคะ

ขอบคุณมากนะครับน้ำใจที่ให้ก็ผม
ก็ไม่รู้จะตอบแทนยังไงนะครับเนอะ ก็ขอแต่น้ำใจครับ

แล้วก็ครอบครัวมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับคุณแตครับ คนเราเกิดมาแล้ว
มันต้องสู้สู้มันให้ถึงที่สุด เมื่อเราเป็นอย่างนี้แล้วเราก็ต้องรับความจริง เราต้องสู้อยู่ให้ได้เหมือนกับคนอื่น
เขาเขาอยู่ได้เราต้องอยู่ได้ครับ
ชีวิตผมไม่มีร้องไห้ ผมไม่มีคิดฆ่าตัวตาย ผมไม่เคยน้อยใจในชีวิต แต่ผมมาผมสู้ เกิดเป็นไก่
ก็ต้องทน เกิดเป็นคนก็ต้องสู้ และดิ้นรนให้ถึงที่สุด เกิดเป็นมนุษย์ อย่ารอคอยแต่วาสนา

ทุกวันนี้อยู่กับยายสองคนครับ

พอแกนอนแล้วผมก็ปิดบ้านปิดอะไรแล้วก็กลับบ้านครับ

ยายเขาก็จะไปเก็บหัวมันเป็นเป็นมันที่ห้อยลงมาอย่างนี้ครับ
แล้วก็จะไปตัดอยู่ข้างบ้านแกก็เดินไต่ขอบบ่อไป
อันนี้พัดตกลงมาในบ่อเลยครับ ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต